ติดตามเรื่องใหญ่ของสังคมไทยและสังคมโลกนะคะ
เรื่องของโควิดสิบเก้านะคะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
แน่นอนนะคะยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ
สมศักดิ์คาดโทษอธิบดีคุกรอลุ้นผลอีก
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมยอดตัวเลขสำหรับผู้ติดเชื้อภายในประเทศ
กับยอดตัวเลขผู้ต้องขังที่ติดโควิดทำให้ไทย
แต่เป็นสถิติใหม่ที่ไม่ได้น่าภูมิใจอะไรเลยนะคะ
และที่สำคัญอันดับโลกขยับขึ้นมาเป็นที่ เก้าสิบสอง จากระลอก
เราอยู่ที่ประมาณ๑๓๖ของโลกนะคะเห็นไหมคะ
ทำให้เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันหกร้อยสามสิบห้า รายนะคะ
ตอนนี้รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ
คุณผู้ชมเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกยี่สิบห้าศพนะคะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยตอนนี้
ยอดรวมอยู่ที่หกร้อยสิบสี่ศพด้วยกันนะ
ตัวเลขน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมคะ
คนที่เป็นผู้ป่วยใหม่ที่รับเข้ามาในโรงพยาบาลหรือโรง
สนามกับคนที่รักษาหายออกไป ตอนนี้คนที่ติดเชื้อมาใหม่
มันเยอะยอดห่างกันเยอะนะ เยอะมากเลยค่ะ
ห่างกัน แปดพันสองร้อยสามสิบแปด รายเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วย
รายใหม่กับรักษาหายแล้วนะคะตอนนี้น่ากังวลนะคะ
และที่สำคัญคนที่อาการหนักอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะ
สำหรับใครที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปสแกน
คลัสเตอร์ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีการตรวจเชิงรุก
ในเรือนจำไปพบว่าผู้ต้องขังเนี่ย
ติดเชื้อจำนวนมากโดยเฉพาะที่เรือนจำกลางเชียงใหม่

สัตว์นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมา
นี่ค่ะเป็นภาพนี้นะคะตั้งโต๊ะแถลงร่วมกัน
โดยบอกว่าเรือนจำกลางเชียงใหม่มีผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันสามร้อยสิบเอ็ด คน
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ราย
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละหกสิบพูดภาษาชาวบ้านคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ครับ
แบ่งเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย
ผู้ที่ติดเชื้อกำลังจะพ้นระยะกักตัว
กำลังจะพ้นระยะกักตัววันสองวันนี้ละ กลับมาติดเชื้อค่ะ หนึ่งพันหกร้อย รายนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากตัวเลขเนี้ยนะคะ
นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณใกล้จะพ้นระยะกักตัวแล้ว
ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดถูกไหมฮะ
แล้วระยะกักตัวในคุกเนี่ยไม่ใช่สิบสี่วันนะคะมากกว่าสิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีแนวคิดใหม่ว่า
ใครก็ตามที่เข้าไปแล้วกำลังจะพ้นระยะกักตัวนะ
ต้องมีการกักตัวมากกว่าสิบสี่วัน
เห็นบอกว่าจะยืดระยะเวลากักตัวไปถึง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วันเลยนะคะ

ผู้ต้องขังที่ไม่ติดเชื้อเก้าร้อยยี่สิบสามราย
อันนี้ตัวเลขที่มีการตรวจเชิงรุก
เดี๋ยวต้องมีการรอผลอีก
เพราะบางคนยังไม่ได้ถูกตรวจถูกไหมฮะ
ทีนี้ประเด็นนี้ตัวเลขมันเยอะขนาดนี้
ผู้ต้องขังติดเชื้อหลายคนแบบถามเลย

ในคุกเอาอยู่ไหมคุมโรคได้ไหมนะคะ
แน่นอนว่าผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่
คุณสุรศักดิ์เผื่อนคำนะคะยืนยันแบบนี้บอกว่า

ในเรือนจำมีทั้งหมดสิบแดน
สำหรับแดนที่ติดเชื้อเป็นแดนที่สี่
คือแดนแรกรับตัวผู้ต้องขังใหม่เข้ามาในเรือนจำ
โดยตรงนี้เขามีกระบวนการแยกขังนะคะ
อย่างน้อยคือสิบห้าวันตามที่กรมราชธรรมเขากำหนดมา
แต่การระบาดเนี่ยมันเริ่มจากแดนไหนอะ
เริ่มจากแดนผู้ต้องขังแดนที่สี่
ที่ไปเรียนหนังสือร่วมกับแดนที่หก
จากนั้นก็กระจายไปแดนที่๕
ผู้ต้องขังคดีทั่วไปขยายไปแดนที่เจ็ด

คือมันเป็นโดมิโน่สี่ไปห้า ห้าไปหก หกไปเจ็ดเนี่ยนะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วก็ติดรวบทีเดียวเลยค่ะ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
ต่อไปนี้นะคะคุณสุรศักดิ์บอกว่าจะเพิ่มการกักตัว
เป็น ยี่สิบเอ็ด วันหรือ สามสิบ วัน
ยืนยันว่าตอนนี้สามารถคุมสถานการณ์ได้นะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ที่สังคมเขาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามนะคะ
เรือนจำเนี่ยปกปิดตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือเปล่า
ทำไมเรือนจำไม่ได้มีการแจ้งให้กับญาติทราบนะคะ
ก็กลายเป็นเนี่ยค่ะเรือนจำกลางเชียงใหม่ก็ต้องมีการ
โดยโพสต์ชี้แจงกรณีที่สังคมตั้งข้อสังเกต
ว่ามีการปกปิดตัวเลขหรือเปล่า
ปกปิดเรื่องของรายชื่อทำไมไม่เปิดเผยอะไรต่างนี่นะคะ
ทางเรือนจำเขาแจ้งมาชี้แจงมาแบบนี้บอกว่า
การที่จะให้เปิดรายชื่อผู้ต้องขังที่ติดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย

มีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้านสุขภาพ

เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล
และพรบควบคุมโรคติดต่อ
ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องของรายชื่อ
หรือข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะ
พรบนี้เขาให้เปิดเผยเท่าที่จำเป็น
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้นนะคะ

ว่าทำไมถึงมีการไม่เปิดเผยรายชื่อ
หรือว่าปกปิดจำนวนตัวเลขผู้ป่วยหรือเปล่านะคะ
อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ว่าใครล่ะที่กำกับดูแลกรมราชธรรม
เรือนจำต่างแน่นอนว่าเบอร์หนึ่ง
คุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวนะคะ
บอกว่าท่านเองก็ติดตามเรื่องของสถานการณ์

ในเรือนจำต่างในส่วนของกรมราชธรรมนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่กำหนดเลยก็คือ
เร่งตรวจเชิงรุกให้ครบทุกเรือนจำ
แล้วพอตรวจเสร็จก็ต้องมีการแถลงจำนวนผู้ต้องขังที่ป่วย
เป็นโรคโควิดสิบเก้ารวมถึงหาสาเหตุนะคะ
ว่าสำหรับมีการติดเชื้อเยอะขนาดนี้นะคะ
และถ้าเกิดว่าตรวจเชิงลุกเจอแล้วว่า มีผู้ป่วย
ก็ต้องรักษาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อให้หายเร็วที่สุดนะคะ
ที่สำคัญต้องมีการเร่งฉีดวัคซีนด้วย

คุณผู้ชมคุณอายุสินทบพันธ์นะคะ
บอกว่าขณะนี้มีเรือนจำทั้งหมด สิบห้า แห่ง
ที่พบผู้ต้องขังตรวจแล้วติดเชื้อจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่ง
เรือนจำที่ยังไม่ติดก็ตอนนี้เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่
และจะมีการตรวจหาเชิงลุกแบบร้อยเปอร์
คาดว่าจะมีเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังทั่วประเทศ
เป็นผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ หลักพันคนแล้วค่ะ
ผู้ต้องขังในในห้องขังนั่งห่างกันห่าง

แต่ภาพที่สื่อต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้นำไปเผยแพร่
มันเป็นภาพที่เขาได้จากกล้องวงจรปิดในห้องขัง

มันคือสาเหตุทำให้โควิดสิบเก้าระบาด
ในเรือนจำมากขนาดนี้
เพราะผู้ต้องขังนอนกันแออัด
เกยกันทับกันมากมายขนาดนี้

แล้วมีการทำชั้นลอยขึ้นมาแล้วให้นอนบนชั้นลอยทุกคนก็นอนไก่ไก่ไก่ไก่

พื้นที่ของห้องมันไม่ได้สอดคล้องกัน

อันนี้เป็นสื่อเกาหลีใต้เขาเผยแพร่ไปนะ

เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่าที่เรือนจำที่ไหนนะฮะ
อยู่ในโซเชียลเผยแพร่ภาพบอกว่านี่คือเรือนจำในประเทศไทย
มีความแออัดมากผู้ต้องขังนอนในห้องเดียวกันห้าสิบหกสิบคน
เรียงกันเบียดเสียดยัดเยียดกันที่พื้นแล้วก็ที่ชั้นสองเป็นชั้นลอย
ห้องขังเล็กราว ยาวสักสี่เมตรกว้างสิบเมตร
นะฮะ รายงานข่าวเขาบอกว่า
ธันวาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสองแต่มันก็สะท้อนไงว่า
นี่มันคือความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังในไทย
แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วก็ในสื่อของต่างประเทศเขายังบอกว่า
ก็เลยคาดว่าปัจจุบันปัญหานี้
ยังน่าจะอยู่และไม่มีการแก้ไข

ในประเทศไทยณตอนนี้เป็นสาเหตุของการระบาดในตอนนี้หรือเปล่า
คือความแออัดที่มันเกิดขึ้นนะฮะหลังภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปในโซเชียล
มันก็มาถึงประเทศไทยสิคุณผู้ชมนะฮะปรากฏว่าชาวเน็ตในไทย
ขอบคุณสื่อของเกาหลีใต้ที่ตีแผนเรื่องราวนี้แล้วมันย้อนกลับมาในไทย
เขาบอกว่ามันคือการกระทำที่หมายถึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรือนจำเนี่ย
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นในในเรือนจำของไทยหรือเปล่า อันนี้ชาวเน็ตเขาก็เข้าไปพิมพ์ไปสะท้อนกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงเอ้ยมันมันเหมาะสมหรือเปล่านะฮะล่าสุดครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณอายุสินทบพันธ์เองก็ชี้แจงว่า
ภาพที่สื่อเขานำเสนอไปเนี่ยนะโอเคแหละมันเป็นภาพจริง
เป็นความแออัดจริงแต่มันเป็นภาพเก่านะฮะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไอ้ปัญหานี้มันเบาบานลงไปแล้วนะฮะ
สองปีที่ผ่านมาก็ลดจำนวนผู้ต้องขังลงแล้วนะฮะ
ให้พักโทษบ้างจากสามแสนเก้าเหลือสามแสนหนึ่ง
มันก็ลดปัญหาความแออัดย้ำมันเป็นภาพจริง
แต่มันเป็นภาพเก่าที่เคยเกิดขึ้นซึ่งเขาได้รับการแก้ไขไปบ้างแล้ว
ให้จำนวนผู้ต้องขังมันมันเบาบางลงนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็หวังว่าคลัสเตอร์ของเรือนจำเนี่ยนะ
จะไม่ระบาดลุกลามไปมากกว่านี้นะ ค่ะ
สนใจความเห็นจากคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตไหมล่ะ
คนเคยอยู่ภาพเก่าก็ได้แต่คุณชูวิทย์ที่
ออกจากเรือนจำได้สักไม่กี่ปีเนี่ยเขายกตัวอย่างแบบนี้ฮะ

ถึงขนาดที่ว่าตรงไหนถ้าผูกเปรย์ได้
ก็ผูกเปรย์เพราะที่พื้นมันเต็ม

ลุกไปเข้าห้องน้ำอย่าหวังว่ากลับมา

ตรงนั้นจะถูกจับจองมีเจ้าของไปแล้ว

เพียงไม่กี่นาทีในตอน

การให้ข้อมูลจากคุณชูวิทย

บอกว่าเอาจริง
แล้วแม้แต่อธิบดีกรม
ราชธรรมยังไม่เคยเห็น

เรื่องของข้างในปล่อยให้คนข้างใน

ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเท่ากับมีคุก
มากกว่าจังหวัดที่มีเสียอีก

ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคุก
ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของ

คนมากนักโทษก็แน่นจนล้นคุก
อย่างเรือนจำเชียงใหม่หรือเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
และเรือนจำทุ่งสงศ์จังหวัดใหญ่มีสองที่
แน่นขนาดผูกเปรย์นอนเพราะพื้นไม่ว่าง
คุกหนาแน่นขนาดล้าวเป็ดล้าวไก่อย่างอาย
นี่คือข้อมูลจากคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
ลงเอาไว้เมื่อแปดชั่วโมงที่แล้ว
หัวข้ออภิมหาคลัสเตอร์คุก
อันนี้ลองอ่านได้จากเพจเฟซบุ๊ค
อย่างหนึ่งว่าคนทำผิดมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเนอะ
จำนวนพื้นที่เอาไว้ขังคนทำผิดมันก็ไม่เพียงพอ
ก็ต้องแก้ปัญหาให้มันเป็นระบบ